วันนี้ต้องจับตานะเพราะคุณตาคนนี้หลังจากเขา
ทำเรื่องนี้ที่สุโขทัยแล้ววันนี้เข้ามากรุงเทพนะ

มากรุงเทพคุณตายุเจ็ดสิบเก้าปีเมื่อวานนี้ก่อน
เมื่อวานนี้ปีนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ อยู่ตรงไหนวะน่ะ ครับ

คือสูงกว่าตึกสามชั้นน่ะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงแผ่นนี้

ประชาธิปไตยทิปไตยเอ๋ย
หน้าตามันเป็นยังไงเออ
แต่ท่านบอกท่านอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
แล้วกู้ภัยไปช่วยลงมาวันนี้เข้ากรุงเทพแล้ว

มาขอเจอคุณอุ้งอิ๊งที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
เอาล่ะมาดูก่อนเมื่อวานช่วยยังไงโอ้โหทุลักทุเลคุณผู้ชมเอ้ย
บ่ายสองโมงเมื่อวานนี้ชาวบ้านโทรแจ้งว่ามีผู้ชายสูงอายุปีน
ขึ้นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์สูงกว่าตึกสามชั้น
ติดตั้งอยู่ที่นะครับติดกับที่ว่าการอำเภอเมืองสุโขทัยเลย
ใช้ทรโขงประกาศประชาธิปไตยครับนะฮะ
เรียกร้องประชาธิปไตยตำรวจกู้ภัยไปเจรจา
จนทราบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยคือในทองอายุเจ็ดสิบเก้าปีหรือ
ชาวบ้านเรียกตาทองตาทองแถวนั้นเรียกตาทอง
อ่าทีแรกเนี่ยไม่ยอมลงมาครับจนเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง
อากาศมันร้อนใช่ไหมแล้วน้ำก็ไม่เอาขึ้นไป
ตาทองโอ้โหอ่อนเพลียแฟบเลยครับ
อิดโรยฮะ แล้วลงเองไม่ได้แล้วสิ
มันพอดีตัวขนาดนี้นะครับต้องไปพาตาทองลงมานะครับ

ลงมาเสร็จปั๊บก็พาไปพักไปผ่อนที่ศูนย์ดำรงธรรมก่อน

ตาทองพอพักหายเหนื่อยหายร้อนนะเล่าบอก
โอ๊ยที่ปีนขึ้นไปเนี่ยอยากจะเรียกร้องประชาธิปไตย
อยากให้ประชาชนเลือกฝ่ายประชาธิปไตย

แล้ววันนี้จะเข้ากรุงเทพเข้ามาทำไมครับคุณตา

เผยแพร่ประชาธิปไตยให้คุณรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร ผมไปกรุงเทพนะคนที่อยู่พรรคเพื่อไทยนะ ให้ไปพบผมด้วยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วผมก็ต้องการไปพบ
ไอ้หนูแพทองด้วย นั่นนะอุ้งอิงนะผมต้องการพบเขา
ตาทองก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับคุณผู้ชม
ออกจากโรงพัก ออกจากศูนย์ดำรงธรรมขออภัย

เตรียมจะขึ้นรถทัวร์เข้ากรุงเทพฮะ

จะบอกว่าเดี๋ยวจะมายืนรอที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะ
เขาอยากจะเจอคนนะครับ
และพักตามที่คุณตาพูด ไปเมื่อสักครู่นี้โอ้โ ห

อืม ไอ้หนูแพทองด้วย